มาดูโลกชีวิตจริงนะ
ของพักการเมืองเองก็มีความเคลื่อนไหว
อย่างเมื่อวานนี้นะคะพรรคประชาธิปัตย์เอง

เพื่อที่จะหยั่งเสียงหาหัวหน้าพักกัน
ไปดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองต่างกันนะคะ
การเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ค่ะ

มีคำถามที่น่าสนใจให้ผู้สมัครทั้งสามคนนั้น
ใช้ไหวพลิบในการตอบคำถามด้วย
เช่น พักประชาธิปัตย์ดีที่สุดในหัวหน้าพักท่านใด
หรือว่าหัวข้อที่ว่าจุดยืนทางการเมือง
ที่มีกระแสหนุนรัฐบาลและไม่หนุนรัฐบาลเป็นอย่างไร
เราไปฟังเสียงผู้สมัครหัวหน้าพักประชาธิปัตย์กันทั้งสามท่านนะคะ
ฐบาลกับใครหรือชวนใครมาเป็นรัฐบาล ถ้าพรรคประชาธิปัตย์
ไม่สามารถทำตามนโยบายตามคำมั่นสัญญา
ครับ ผมมีเป้าหมายชนะเลือกตั้ง ถ้าผมชนะเลือกตั้ง ผมต้องมี
ก็คือการให้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลก่อน
เพื่อสร้างคันลองมาตรฐานทางการเมืองที่ถูกต้อง
ถ้าจัดตั้งไม่ได้ประชาธิปัตย์ก็จะจัดตั้ง
สามก็คือว่าผมไม่เอานายกคนนอก
เพราะเหตุว่ามันจะเป็นชนวนก่อวิกฤตของชาติ
ผมจะไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนสมาชิกพัก
หรือแม้แต่สมาชิกของพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่ง

ทั้งสามท่านก็เป็นบุคคลในแวดวงการเมืองอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
แต่ขณะที่พักอนาคตใหม่ค่ะวันนี้เองก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ
จะเปิดรับผู้สนใจมาลงสมัครสอสอในนามของพักด้วย
หลังจากที่เมื่อวานนี้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักลงพื้นที่หาสมาชิกแล้วก็ไปบรรยายพิเศษ
ที่มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยศาลายาจังหวัดนครปฐม
บอกว่าไม่ติดใจที่พักรวมพลังประชาชาติไทย
เดินเท้าไปพบประชาชนแล้วก็ไปรับสมัครสมาชิกพรรค
เพราะว่าทุกพักการเมืองเนี่ยก็ควรปฏิบัติเช่นเดียวกัน

ที่ออกเดินสายหาสมาชิกพักกลับถูกทหารติดตามไปทุกที่
ฟังเสียงของหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะคะ เราไม่มีเจตนาอย่างอื่น เราไม่เราอยากแสดงความสุจริตใจในการทำงาน เราอยากแสดงความ
ใจในการต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ แล้วหยุดสังคมแบบนี้ไว้ที่ตรงนี้ เราไม่มีอะไรน่ากลัวครับ ไม่ต้องติดตามเรา เหมือนก็ตามหาว่าความยุติธรรมนะคะ
ส่วนทางด้านพักรวมพลังประชาชาติไทยค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าจะเป็นวันที่สามที่นายสุเทพเทือกสุบัน

พักจะเดินเท้าไปแบบนี้แหละค่ะ
โดยเริ่มต้นที่เยาวราชนะคะ
ซึ่งนายสุเทพเองค่ะก็มีการขอความร่วมมือสื่อด้วย
บอกว่าให้ถอดคำพูดแบบแม่น
บอกว่าขณะนี้มีผู้ไม่หวังดี
ไปยื่นร้องกรกตเพื่อให้ตรวจสอบ

ก็ขอให้ถอดคำพูดแบบแม่น

คือแต่ละพักตอนนี้ก็เคลื่อนไหวกันอย่างเต็มที่นะคะ